เรื่องของพ่อแม่เนี่ยแย่งลูกกันกลางถนนเลยนะคุณฉุดกระชากลูกโอ้โห
ฝ่ายหนึ่งดึงแขนฝ่ายหนึ่งดึงขาตัวเด็กลอยเลยนะฮะ
เขาไปเห็นเขาพยายามจะเข้าไปช่วย
เพราะกลัวว่าเด็กจะได้รับอันตรายปรากฏว่าถูก
ผู้เป็นพ่อชักปืนขู่ด้วยนะคุณ
แต่ว่ารอดอที่เข้าไปช่วยเขาถ่ายคลิปไว้ได้
เพื่อจะไปแจ้งความนะครับคุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะฮะ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเห็นเด็กไหมคุณ
ดูในคลิปนึกว่าอุ้มตุ๊กตานะฮะ
นึกว่าสะบัดตุ๊กตาไปมาแต่นั่นคือเด็ก
เป็นเด็กหญิงอายุสักประมาณสามขวบเท่านั้นเองนะครับ
โดยนักเรียนชั้นมห้าโรงเรียนนางรองพิทยาคม

ซึ่งเป็นนักศึกษาวิชาทหารหรือรอดอ
สามารถบันทึกคลิปวีดีโอนี้ได้นะฮะ
เห็นชายหญิงคู่หนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสามีภรรยากัน

และฝ่ายชายลงมือตบตีกระชากกับฝ่ายหญิง
และพยายามยื้อแย่งลูกน้อยวัยประมาณ สามถึงสี่ ขวบ
เด็กส่งเสียงร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วก็ถูกเหวี่ยงถูกอะไรไปแบบนี้นะฮะคนหนึ่งดึงแขนคนหนึ่งดึงขาเด็กตัวลอยเลยนะครับพอนักศึกษาวิชาทหารพยายามจะเข้าไปช่วยแต่ฝ่ายชายนะโชว์ปืนขู่บอกห้ามมาค่ะ
แล้วก็บังคับให้ฝ่ายหญิงแล้วก็เด็กขึ้นรถจักรยานยนต์
จากนั้นก็ขี่หนีไปนะครับ
ทีนี้ทางรอดอที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ถ่ายคลิปไว้ได้นะครับ
ก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
อยู่ริมถนนสายโชคชัยเดชอุดม
ตรงข้ามกับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน
สองหนึ่งห้า ที่ อำเภอนางรองนี่เองนะฮะ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่น้องรอดอเขาก็เป็นห่วงนะ
กลัวว่าโอ้โหจะไปเกิดเหตุการณ์อะไรอีกหรือเปล่า
ไปทะเลาะตบตีอะไรจนกลายเป็นการฆ่ากันอะไรหรือเปล่า

ตำรวจสพนางรองได้ตามสืบแล้วนะครับ
ทราบว่าสองสามีภรรยาที่ปรากฏในคลิปยื้อแย่งลูก
ก็คือนายสุพิชัยอายุสามสิบห้าปี
และนางสาวชมพูนุษย์อายุ สามสิบ ปี

เชิญตัวมาให้ปากคำที่โรงพัก

ก็ดูนะฮะจากรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวนะฮะ

แล้วก็ตามทั้งตัวฝ่ายชายและฝ่ายหญิง

ทั้งคู่ก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดบอกว่า
วันเกิดเหตุนั้นนะครับสามพฤศจิกายน
คือพาลูกสาวสามขวบไปบ้านแม่ยาย
ซึ่งห่างจากตัวอำเภอประมาณสามกิโลเมตร
ขากลับ ภรรยาของผมไม่อยากกลับ
แต่ตัวผมเนี่ยมีธุระก็เลยเถียงกัน

ระหว่างขับรถมาตามทางนะ
ก็นี่ฮะสามีเป็นคนขับ
ภรรยาเป็นคนซ้อนลูกนั่งอยู่ตรงกลาง
สามีก็หันกลับไปเถียงกับภรรยา
บนรถจักรยานยนต์ตลอดทางเลยนะคุณนะ
มีปากเสียงกันจนถึงที่เกิดเหตุแล้วครับ

ฝ่ายหญิงพยายามจะเอาลูกเนี่ย
กลับไปบ้านแม่ของฝ่ายหญิง
แต่ฝ่ายชายก็ไม่ยอมจอดรถแล้วก็ทะเลาะกัน

แต่เขาบอกว่าการทะเลาะกันครั้งนี้
ไม่ได้ตบตีกันรุนแรง
ส่วนภาพที่นักศึกษาวิชาทหารรอดอเห็นว่ามีปืนนั้น
ผมขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงครับ
ยื้อแย่งลูกกันนั้นเข็มขัดผมมันหลุดออกมา
ผมก็ดึงชายเสื้อขึ้น
เพราะว่านักศึกษาวิชาทหารเขาให้ข้อมูลกับตำรวจว่าไงรู้ไหมคุณ
คือฝ่ายชายเหมือนเหน็บปืนไว้
แล้วก็ดึงเสื้อให้เห็นว่านี่มีปืนเหน็บเอวอยู่นะ
แต่ตัวผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเข็มขัดมันหลุด
ผมดึงเสื้อขึ้นแล้วเอาเข็มขัดใส่คืน
นั่นแหละเข็มขัดผมไม่มีปืน

ทั้งคู่ยังบอกอีกนะครับว่าหลังจากนี้จะใจเย็นให้มากขึ้น
ไม่ทะเลาะกันอีกแล้วเพราะอะไรรู้ไหมคุณ

ที่เห็นเหตุการณ์และพยายามจะช่วยเนี่ย

แล้วก็ฝากเตือนไปถึงคู่รัก

ก็ขอให้ใจเย็นกันหน่อยนะฮะ
อย่าไปทะเลาะกันในที่สาธารณะ
แล้วก็ผมสัญญากันว่าจะไม่ทะเลาะกันอีก ดีค่ะ

ใช่นะครับด้านของพันธ์ตำรวจตรี
รังศิวัฒน์กังสรานนท์สารวัตรสืบสวนสพนางรองบุรีรำ
ก็เปิดเผยบอกว่าจากคำให้การของสองสามีภรรยา
คาดว่าให้การตามความเป็นจริงครับท่าน
โดยเฉพาะอาวุธปืนที่นักศึกษาวิชาทหารให้ข้อมูล
ว่าในช่วงเกิดเหตุเห็นฝ่ายชายมีอาวุธปืน
สืบสวนเข้าไปตรวจค้นในบ้านเหมือนกัน

ไม่พบว่ามีสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจทำการเปรียบเทียบปรับทั้งสองคน
ข้อหาอะไรรู้ไหมคุณ ทะเลาะวิวาทกันในที่สาธารณะ ข้อหาอะไรคะ
โอ้โหปรับหนักนะเป็นเงินคนละหนึ่งร้อยบาท
แล้วก็ปล่อยตัวไป แล้วก็ตำรวจบอกว่า อ๋อ
นี่ถ้าบอกว่ารักกันขอให้รักกันจริงนะ

อย่าทะเลาะกันเลยเห็นแก่ลูกเถอะสงสารลูกเถอะนะฮะเขาก็จบกันด้วยดียืนยันว่ายังรักกันอยู่นะ